ประเด็นดราม่าต่อเนื่องค่ะ
เป็นเรื่องของบ้านพักหมอที่ขอนแก่น
อันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นสืบเนื่องจากกรณีที่
คุณหมอที่เป็นคุณหมอผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ

แล้วก็ไปเอาข้าวของเอาเนี่ยทรัพย์สินหายไปเยอะเลย
แล้วก็มีแว่นตาผ่าตัดหายไปด้วย
ก็โพสต์ตามหาแว่นตาผ่าตัดนี้
จนสุดท้ายแว่นตาได้คืน

แต่ก็มีประเด็นต่อเนื่องก็คือว่า

บ้านพักหมอทำไมสภาพมันเป็นแบบนี้
มันเก่ามันโซมมันแบบ

เรื่องบ้านพักคุณหมอนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

แล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากสะแก้วมาแล้วนะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวนะ

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งบงการ
แล้วก็ยิงน้องฟอสแล้วก็น้องสปายเสียชีวิต

อยู่ในรถฟอร์จูเนอร์คันสีขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เขาก็นำขึ้นรถแล้วก็เอาไปขึ้นฮอ

คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์นะคะ รายงานสดมานะคะ เชิญเลยค่ะ ขณะนี้นะคะเฮลิคอปเตอร์ค่ะได้ลงจอดที่กองบินตำ
กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้ง

บรรยากาศก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ

ฉันรายงานเข้าไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ

จะมีของตำรวจนะคะเข้ามาดูแลความเรียบร้อย

เป็นจุดประตูทางออกที่จะนำตัวเสียอ้วนนั้นขึ้นรถนะคะแล้วก็นำตัวไปควบคุมตัว
ซึ่งมีรายงานในสองลักษณะก็คือจะนำไปควบคุมตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือว่าเซฟเฮาส์ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอรุ้นดูนะคะว่าจะ ควบคุมตัวที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ค่ะออกจากจังหวัดสะแก้วนะคะอ่า
ตั้งแต่เวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีมาถึงกองบินตำรวจก็ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง
เลยทีเดียวค่ะมาถึงตอนยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะตอนนี้ค่ะก็คาดว่ากำลังนำตัวเสียอ้วนนั้น
ลงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เตรียมนำตัวขึ้นรถนะคะ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงสายวันพรุ่งนี้ค่ะ จุดที่ดิฉันยืนรายงานนะคะ
มี ผู้สื่อข่าวหลายสำนักค่ะมาปักหลักรอทำข่าวกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปด้านในของกองบินตำรวจได้ต้องรอเก็บภาพที่ริมรั้วด้านนอกอะนะคะ
เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็การรักษาความปลอดภัยของทางตำรวจค่ะ
ตอนนี้นะคะช่างภาพแต่ละสำนักค่ะก็ต่างเก็บภาพนะคะ
การนำตัวเสียอ้วนนั้นลงจากเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
แล้วก็รถที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคาดว่านำตัวเสียอ้วนขึ้นรถแล้วค่ะ
แล้วก็จะนำตัวไปที่เซฟเฮาส์หรือว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
มีรถของตำรวจนำขบวนหนึ่งคันนะคะ แล้วก็เป็นรถเก๋งของตำรวจสองคันตามด้วยรถตู้ค่ะ

เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะที่นำตัวเสียอ้วนนั้นลงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ขึ้นรถไปนะคะ
ปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนนะคะเป็นผู้ต้องหาบงการฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าสปาย
ฝั่งตรงข้ามพระพุทธรูปแก่สลักหน้าผาเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยเสียอ้วนนั้นถูกทางการกัมพูชาจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
จากวันที่ก่อเหตุถึงวันนี้นะคะเสียอ้วนหลบหนีเป็นเวลาสิบเจ็ดวันด้วยกัน
ส่วนสาเหตุที่ต้องรอการส่งตัวเสียอ้วนให้ทางการไทย ห้าถึงหก วันนั้นนะคะ
เนื่องจากว่า ติดเรื่องเอกสารส่งตัวแล้วก็เสนอผ่านหลายขั้นตอนตามระเบียบของทาง
ทางประเทศกัมพูชาค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะบรรยากาศก็ตำรวจนำตัวเสียอ้วนขึ้นรถตู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งทางวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงสายสายนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นก็จะมีการแถลงข่าวในคดีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบินตำรวจกรุงเทพมหานครค่ะ